วันที่ผ่านมาโลกของเรานั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง

หลายพื้นที่ทั่วทุกมุมโลกต้องเผชิญกับความแปรปวนลักษณะอากาศอย่างหนักนะครับ
พื้นที่เจอพายุฝนบางพื้นที่แรงจัดนะครับ
ขณะที่บางพื้นที่นั้นมีหิมะหลงฤดูตกในพื้นที่

กรุงเทพมหานครในวันอังคารที่ผ่านมาครับ สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที

เพื่อสัมผัสกับปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก

แต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้ทำให้กรุงเทพมหานคร
ร้อนที่สุดในรอบปีอย่างที่หลายคนคาดเอาไว้นะครับ
ในขณะที่หลายพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ

หลายจังหวัดครับเผชิญกับพายุลมแรง
เห็บถล่มสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ
ต้นไม้หักโค้นเกิดน้ำท่วมขัง
จนทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างละทีเดียว
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนประชาชนนะครับ
ในหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้

กรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในสัปดาห์ที่สามของเดือนหน้าครับ

เห็บใหญ่แบบนี้ตกลงมาอย่างหนักนะครับ
คนสหรัฐเองก็ไม่คาดฝันเพราะว่ามาไวกว่าปกติ
อกจากนี้ยังสร้างความวุ่นวายให้กับผู้คนทางตอนกลางของสหรัฐอเมริกา
เกิดกระแสลมแรงจัดหลายพื้นที่และฝนตกลงมาอย่างหนักครับ
ก็เป็นผลมาจากพายุนะครับที่เคลื่อนที่เข้าโหมกระหน่ำ
ที่กัมพูชากันบ้างนะครับที่นี่ต้องเจอกับอากาศร้อนจัด
รัฐบาลต้องออกแถลงผ่านกระทรวงสาธารณสุข
ให้ประชาชนในประเทศเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับ
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิในหลายจังหวัดพุ่งทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
โดยก่อนหน้านี้โคศกศูนย์จัดการภัยพิบัติแห่งชาติเปิดเผยว่าช้างพังอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวล้มลงเพราะว่าอากาศร้อนจัด
นอกจากนี้กัมพูชากำลังเผชิญกับภาวะภัยแล้งที่หนักหน่วงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี
ประชาชน สิบแปด จังหวัดจากทั้งหมด ยี่สิบห้า จังหวัดกำลังขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรงครับ

ชาวอินเดียหลายล้านคนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในรัฐมหาราชระนะครับ
ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
แต่ว่าตอนนี้กำลังต้องเผชิญกับปัญหาภัยแรงอย่างรุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีเช่นเดียวกัน
โดยพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง
ประสุทธิ์พากันล้มตายน้ำในบ่อน้ำแห้งขอด
ขณะที่น้ำสำรองสำหรับใช้ในการอุตสาหกรรมและครัวเรือนนั้นกำลังขาดแคลนอย่างหนัก
โดยคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายลงอีกภายในสองเดือนข้างหน้านะครับ
นอกจากนี้อุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้ว

เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดหก เกิดขึ้นบริเวณทางชายฝั่งเมืองฮัวเหลียนของไต้หวัน
ลึกลงไปใต้ดิน แปด กิโลเมตร สามารถที่จะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้จนอาคารสั่นไหว
อกจากนั้นเพียงสิบนาทีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวตามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้เคราะห์ดีนะครับไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
นี่คือภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับโลกเราใบนี้ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะเรื่องของสภาพอากาศใครจะใช้ชีวิตต้องติดตามการรายงานสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ